ดูที่สิงคโปร์กันก่อนคุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าการ
ประชุมการพบกันครั้งประวัติศาสตร์
จองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือนะครับ

พร้อมกันกับคุณอรัชพรชราดลทีมข่าวของเราเกาะติดอยู่ที่สิงคโปร์ครับ
ขณะนี้ที่สิงคโปร์เป็นเวลาเที่ยงห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ
ซึ่งตอนนี้ผู้นำของทั้งสองประเทศรวมถึงคณะเจรจา
ก็ได้แยกย้ายกันไปเตรียมตัวสำหรับการเจรจาในรอบบ่าย
รวมถึงได้มีการออกมาเดินเล่นตามอัธยาศัย
มีการพาไปดูรถยนต์ของนายโดนัลด์ทรัมป์
รวมถึงวันนี้มีสัญญาณว่าอาจจะมีการร่วมลงนามในสัญญาร่วมกันระหว่างทั้งสองผู้นำด้วยค่ะ
โดยก่อนหน้านี้หลังจากจบการเจรจาในช่วงเช้าแล้ว
ทั้งสองก็ได้ไปรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันนะคะ
ซึ่งเมนูอาหารก็มีทั้งอาหารสไตล์ฝรั่งรวมถึงอาหารเกาหลีรวมอยู่ด้วย
แต่ในเมนูอาหารนั้นไม่มีแฮมเบอร์เกอร์อยู่ในรายชื่อตามที่หลายคนคาดหวังค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนคาดหวังว่าอาจจะได้เห็นภาพของสองผู้นำ
นั่งกินแฮมเบอร์เกอร์ด้วยกันตามที่ประธานาธิบดีทรัมป์เคยพูดเอาไว้
โดยแม้จะเป็นช่วงพักรับประทานอาหารกลางวัน
แต่ทั้งสองผู้นำก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการหารือกันอย่างต่อเนื่องด้วย
ซึ่งตลอดการเจรจาในช่วงเช้ามีการตั้งข้อสังเกตกันว่า
ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือมีสีหน้าค่อนข้างที่จะเรียบเฉย
มียิ้มพูดคุยทักทายบ้างเล็กน้อย
แต่ที่สำคัญก็คือนายคิมจองอึนแทบจะไม่พูดภาษาอังกฤษกับนายโดนัลด์ทรัมป์เลย
โดยภาพที่ปรากฏออกมาตามสื่อก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า
ทรัมป์กับคิมจะเดินคู่กันมาในระนาบเดียวกัน
โดยมีล่ามของคิมจองอื่นตามประกบอยู่ด้านหลังอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา
หลายฝ่ายจึงออกมาตั้งคำถามถึงความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษของผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือว่า
การที่นายคิมจองอึนเลือกที่จะสื่อสารผ่านทางล่ามเพียงอย่างเดียวนั้นมีนัยยะอะไรหรือไม่
หากย้อนกลับไปดูการพบกันกับเพื่อนสนิทนักบาสเกตบอลอย่างเดนิส รอดแมนในปี สองพันห้า
คิมจองอึนได้พูดคุยกับรอดแมนอย่างฉะฉานโดยไม่ต้องใช้ล่าม
อีกทั้งยังมีรายงานมากมายที่บอกว่าผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือคนนี้
จบการศึกษาระดับมัธยมจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกด้วย
ทำให้เชื่อได้ว่าภาษาอังกฤษของนายคิมจองอื่นนั้นน่าจะอยู่ในขั้นที่ดีมาก
แต่คาดว่าคงมีนัยสำคัญบางอย่างมากกว่าที่ทำให้เขาเลือกที่จะไม่พูดภาษาเดียวกันกับประธานาธิบดีสหรัฐ
และเลือกเจรจาผ่านล่ามทั้งต่อหน้ากล้องและหลังกล้อง
รวมถึงก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นว่าคิมจองอึนต้องการให้เกิดการประชุมครั้งนี้จนแทบจะอ้อนวอน
ขอให้โดนัลด์ทรัมป์ยอมกลับมาเจรจาด้วยกันอีกครั้ง
ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่คิมจองอึนค่อนข้างสงวนท่าทีเพื่อคงไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีของเกาหลีเหนือด้วย
แน่นอนว่าประเด็นสำคัญของการเจรจาครั้งนี้ หลักๆก็คือเรื่องการถือครองอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ
ซึ่งรัฐบาลสหรัฐต้องการให้เกาหลีเหนือปลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างสมบูรณ์แบบ
ขณะเดียวกันทั้งสองฝ่ายก็อาจหยิบกระบวนการสร้างสันติภาพในคาบสมุทรเกาหลี
รวมทั้งการเปิดความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและเกาหลีเหนือขึ้นมาพูดคุยกันด้วย
แต่นอกจากประเด็นเหล่านี้แล้ว เมื่อคืนนี้มีรายงานว่า
ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ต่อสายตรงถึงนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น
และนายมุนแจอิน ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้
ซึ่งก็เชื่อได้ว่าทั้งสองผู้นำคงได้ฝากประเด็นที่เป็นความกังวลของทั้งสองประเทศ
มาทางประธานาธิบดีทรัมป์ด้วย
ดังนั้นการเจรจาในครั้งนี้จึงเป็นที่น่าจับตามองว่า
ผลของการเจรจาจะออกมาประสบความสำเร็จ
อย่างที่ทั้งสองผู้นำและหลายฝ่ายได้คาดการณ์รวมถึงตอบโจทย์กับนานาประเทศหรือไม่
แต่ที่สำคัญนี่นับว่าเป็นก้าวแรกแห่งประวัติศาสตร์
ที่ขณะที่ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือยังต้องเอ่ยปากออกมาด้วยตัวเองว่า
การที่ได้เห็นภาพของสองผู้นำทั้งตัวเขาและนายโดนัลดทรัมป
ประธานาธิบดีสหรัฐมานั่งร่วมโต๊ะเจรจากันแบบนี้
ราวกับได้ดูภาพยนตร์ไซไฟเลยก็ว่าได้

ทางทั้งสองผู้นำรวมถึงคณะเจรจาจะกลับเข้าไปเจรจาในรอบบ่ายกันอีกครั้ง
นายคิมจองอื่นมีกำหนดการเดินทางกลับเกาหลีเหนือเวลาบ่ายสองโมง
และนายโดนัลด์ทรัมป์มีกำหนดการที่จะออกมาแถลงผลสรุปการประชุมในครั้งนี้เวลาสี่โมงเย็น
และเดินทางกลับประเทศในช่วงค่ำของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
ฤษดาวินถ่ายภาพ อรัชพรชลาดลรายงานสดจากสิงคโปร์ค่ะ
ครับขอบคุณคุณอรัชพรนะฮะก็ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่คนทั้งโลกเนี่ย
อยากจะเห็นแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาชม
แต่ว่ามันมีนัยสำคัญแอบแฝงในการคุยกัน
ก็คือเรื่องของนายคิมจองอื่นผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือที่ไม่ยอมใช้ภาษาอังกฤษนะฮะ
แต่ว่าพูดภาษาเกาหลีผ่านล่ามเพียงเท่านั้นทั้งหลังกล้องแล้วก็หน้ากล้อง
น่าจะเป็นนัยยะที่แอบแฝงอยู่ก็เป็นการสงวนท่าทีของผู้นำของทั้งสองฝ่ายที่หลายคนจับจ้องอยู่
ส่วนทรัมป์เองก็กล่าวกับนายคิมจองอึนนะครับว่าสหรัฐกับเกาหลีเหนือนั้นจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครับ
ขณะที่คิมจองอื่นเองก็พูดแต่ภาษาเกาหลีย้ำนะครับว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
คติเก่านั้นเป็นอุปสรรคที่ทั้งสองฝ่ายเอาชนะมาได้
แล้วก็จนมาถึงวันนี้ก็จับตาดูช่วงเย็นว่าจะมีการแถลงผลการหารืออย่างไรด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็การที่ทั้งสองผู้นำได้มาเจอกันครั้งนี้เนี่ย
รายงานของเกาหลีเหนือถือว่าเป็นการฉีกขนบเลยนะคุณ
เพราะปกติแล้วที่เกาหลีเหนือเวลาที่เขาจะรายงานข่าวเนี่ย
จะต้องรอให้ผู้นำเดินทางกลับมาถึงกรุงเปียงยางก่อน
แล้วก็รายงานข่าวคือล่าช้ากว่าเดิม
แต่ครั้งนี้เนี่ยทางสื่อของเกาหลีเหนือเองมีการรายงานสดบรรยากาศ
ตั้งแต่คิมจองอึนเดินทางมาถึงที่สิงคโปร์เลยนะคะ
นี่แหละถือว่าเป็นการพลิกแล้วก็ฉีกขนบการรายงานข่าว
ถูกต้องแล้วก็หวังใจว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรง
ว่าเป็นสงครามโลกอย่างที่หลายฝ่ายเขามีการคาดการณ์เอาไว้ในอนาคต
หลังจากนี้น่าจะมีความเกิดสันติภาพในโลกมากขึ้นนะครับ

รายงานจากคุณอรัชพรคุณจอมพลดาวสุโข